เต้เต้หัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิรัยเนี่ยก็นำหมากนำภู
ดอกมาลัยพวงมาลัยกลวยดอกไม้น้ำมะพร้าวทูบเก้าดอก
ไปสักการะนะที่พระสยามเทวาธิราชเนี่ย

ขอให้สารรัฐธรรมนุนตัดสินวาระแปดปีในการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
ของพลเอกประยุทธ์จันโอชาในวันที่สามสิบกันยายนเนี่ย
ก็บอกว่าก็ได้ซ้อมวิ่งรอบภายในอาคารรัฐสภาจำนวนหนึ่งรอบ
ระบุว่าหากสารตัดสินว่าพลเอกประยุทธ์อยู่ครบแปดปี

ตนก็จะกลับมาวิ่งที่อาคารรัฐสภาจำนวนเก้ารอบอีกครั้งหนึ่ง

ไม่ได้เป็นนายกต่อเนี่ยคือวิ่งเพิ่ม

เนี่ยกำลังจะถามอยู่เหมือนกันว่าบนไว้เหรอ?
เพราะเขาบอกว่าเขาจะตัดผมสกินเฮดด้วย

เขาไปบนไว้เหรอว่ายังไง เพื่ออะไรก่อน

อย่างนี้สอสอทั้งสภาไม่ต้องมาวิ่งกันหมดเหรอ
แต่ว่าแต่ว่าก่อนหน้านี้ท่าทีของพี่เต้คือเขาบอกว่า

ท่าทีก่อนหน้านี้ของพี่เต้เขาบอกว่ามันควรจะครบแล้วหรือเปล่าคะ
มันนานาจิตตังค์อะมิ้นแม้กระทั่งใครจะพูดยังไง
คือแล้วแต่การนับคือพรุ่งนี้อีกนิดเดียวอีกยี่สิบสี่ชั่วโมงอะ
สารเขาก็จะอ่านออกมาแล้วว่ามันแปดปีเมื่อไหร่
คุณจะไปวิ่งแต่วันนี้คุณไปช่วยน้ำท่วมก่อนดีไหม

ถูกต้องป่ะคุณไปช่วยเอากระสอบทรายวางไว้ตามริมแม่น้ำไหม
เพราะว่าพระรามเจ็ดมันติดแม่น้ำนี่

วันนี้ไอ้ทูบเก้าดอกเขาบอกคือตัวแทนของสารตุลาการรัฐมนูล
เก้าท่านเพื่อไปดนจิตดนใจให้สารรัฐมนูลเนี่ยคิดให้หนักในการตัดสินใจ
เพราะการตัดสินใจของท่านคือหนึ่งบุญคุณสองบ้านเมือง
ขอให้ท่านตัดสินใจอย่างไรเลือกอย่างไรเนี่ย
ซึ่งการตอบแทนผู้มีบุญคุณควรตอบแทนในเรื่องส่วนตัว
ถ้าเรื่องหลักของบ้านของเมืองเนี่ยอยากให้ตุรการทั้งเก้าคนเนี่ย
ตัดสินดีเพราะอายุเกือบเจ็ดสิบปีกันหมดแล้ว
โอ้ ระวังไปก้าวล่วงศาลนะ
คือต้องบอกก่อนว่าเมื่อก่อนสารรัฐธรรมนูลคือเป็นอิสระ
เรายังสามารถมีการแบบพูดถึงหรือพูดคุยอะไรอย่างเงี้ได้แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้
ตอนนี้ไม่ได้แล้วเพราะเขารวมเท่ากับตุลาการศาลเลย
เพราะฉะนั้นก้าวล่วงไม่ได้ก็คือถือว่าผิดเท่ากับก้าวล่วงศาลเหมือนกัน
แล้วอย่างเงี้ไปจุดทูปแล้วหมายถึงอะไรบางทีก็ไม่รู้เหมือนกันก็
ก็อีกอึดใจเดียวอะเนาะ
ไม่ก็กำลังถามแม่ว่าเพื่ออะไรกำลังคิดอยู่ตามว่า

สีสันไหม
แต่จริงเขาชอบเป็นสีสันให้ ให้วงการการเมืองแล้วก็ให้วงการข่าวไหมพี่เต้

แต่ก็เดี๋ยวก่อนนะสีสันคำว่าสีสันในสภาพผู้แทนรัศดรได้มิ้น
แต่มันเรื่องซีเรียสไง
มันเรื่องซีเรียสว่าใครจะเป็นนายกคนต่อไปใครจะเป็นผู้นำประเทศคนต่อไป
การประชุมเอเป็กกำลังจะเกิดขึ้นใครจะเป็นคนไปต้อนรับแขกบ้านแขกเมือง
แล้วการประชุมพวกนี้มันจะทำให้เศรษฐกิจเราดีขึ้นไหม
หรืออะไรตรงนี้มันน่าจับตามองมากกว่า
ไม่แต่แล้วแต่มเก้ารอบมันน้อยไปไหมอะมันใหญ่นะ
แล้วเธอจะไปสนใจอะไรกับการวิ่งเก้ารอบสิบรอบไม่กระโดดน้ำเลยล่ะเธอ
เพราะหน้าสภาก็เป็นแม่น้ำเจ้าพญานะ อะไรนะ

ทรงดี อืม ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา